จากมวลชนเสริมด้วยเจ้าหน้าที่ก็เสริมเช่นเดียวกัน
อีกประมาณสามร้อยนายนะคะ
พูดถึงเรื่องของแก่นำของการชุมนุม

แต่ว่าการแบ่งกลุ่มของจุดที่เขาควบคุมตัว

ตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่หนึ่งพื้นที่จังหวัดปทุมธานี
ส่วนอีกหนึ่งกลุ่ม

ทนายอานนท์นำพาและนายประสิทธิ์ครุธาโรธ
แกนนำนี้ถูกต้องนำตัวไปควบคุมนะคะ

เนื่องจากว่าสองคนนี้มีคดีค้างเก่าอยู่นะคะ
เป็นหมายจับของตำรวจสพเชียงใหม่
ข้อหายุโยงปลุกปั่นจากกรณีที่ปราศัยเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
และมีการชุมนุมของกลุ่มปลดแอบที่ขวงประตูท่าแพร
เมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งการควบคุมตัวสามารถควบคุมตัวได้ สี่สิบแปด ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะนับตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
ก็จะต้องเดินทางไปถึงเชียงใหม่ให้เร็วที่สุด
ตำรวจภูทรภาคห้านำตัวทนายอานนท์และนายประสิทธิ์

ผู้สื่อข่าวยืนยันว่าทนายอานนท์และนายประสิทธิ์

แต่ทั้งคู่ไม่ได้ถูกไปควบคุมตัว
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคที่ห้าและสภ.เมืองเชียงใหม่ค่ะ
ขณะที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคที่ห้านะคะ
มีกลุ่มอาจารย์นักวิชาการนักสิทธิมนุษยชน
เดินทางมารอทนายอานนท์และนายประสิทธิ์
โดยก่อนหน้านี้ค่ะที่นี่จัดชุดปฏิบัติการพิเศษ
มีรถหุ้มเกราะด้วยมีกำลังตำรวจหนึ่งกองร้อยเตรียมความพร้อม
หากเกิดกรณีฉุกเฉินหรือว่ามีมวลชนมารอต่อต้าน
เรียกร้องให้ปล่อยตัวอานนท์นะคะ
ตำรวจก็จะดำเนินตามมาตรการจากเบาไปถึงหนักค่ะ
ส่วนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะใต้ตึกยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
มีการจัดกิจกรรมคู่ขนานกับที่กรุงเทพมหานครค่ะ
นักศึกษาออกมารวมตัวกันจำนวนมาก
หลังเพจประชาคมมชโพสต์ระดมนักศึกษาร่วมแสดงพลังทวงคืนความเป็นธรรม
ให้ทนายอานนท์และนายประสิทธิ์ครุฑาโรธ
แก่นำนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ที่คุณสุภาษาบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าไปร่วมปราศัยแล้วก็ถูกจับ
แล้วตอนนี้ก็คือถูกนำขึ้นเครื่องบินตำรวจไปถึงที่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว
รวมถึงมีการแจ้งด้วยนะคะว่าทนายอานนท์กับนายประสิทธิ์เนี่ย

แสดงจุดยืนเกี่ยวกับการจับกลุ่มนายประสิทธิ์เพราะนายประสิทธิ์เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย
ไม่ว่าผู้บริหารจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยต่อการจับกลุ่มก็ควรที่จะออกมาแสดงจุดยืนในเรื่องนี้
กับการจับกลุ่มนายประสิทธิ์เพราะนายประสิทธิ์เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย
ไม่ว่าผู้บริหารจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยต่อ
แสดงจุดยืนเกี่ยวกับกลุ่มนายประสิทธิ์เพราะนายประสิทธิ์เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย
แสดงจุดยืนเกี่ยวกับกลุ่มนายประสิทธิ์เพราะนายประสิทธิ์เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย
แสดงจุดยืนเกี่ยวกับกลุ่มนายประสิทธิ์เพราะนายประสิทธิ์เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัย

แสดงจุดยืนเกี่ยวกับกลุ่มนายประสิทธิ์เพราะนายประสิทธิ์เพราะนายประสิทธิ์